ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับฟุตบอลชายก็ลงฝึกซ้อมนะครับหลังจากที่หลังจากโปรแกรมแข่งขันเกมแรกกับสิงคโปร์เลยนะครับก็มีโอกาสในการฟื้นฟูร่างกายเวลาจากเกมแรกไปเกมสองเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ
ประมาณสักห้าวันนักเตะน่าจะได้ลงรายละเอียดต่างๆมากมายแต่เจ้าภาพมีการเปลี่ยนสนามฝึกซ้อมนะครับจากเดิมไปอีกที่หนึ่งเพราะบอกว่าโปรแกรมเนี่ยมันชนกันแล้วก็สนามเนี่ยนะครับมีไม่เพียงพออันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ทีมงานต้องเจอแล้วก็กีฬาชนิดอื่นเป็นอย่างไรเนี่ยน่าสนใจมากหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับว่าหลังพิธีเปิดหลายชนิดกีฬา

ความมั่นใจลดความกดดันลงในการเจอมาเลเซียก็เป็นเกมสำคัญต้องชนะเหมือนกันเพื่อเข้ารอบ ส่วนทีมไทยจะได้สองนักเตะสำคัญนะครับ
อย่างโจทานเข็มดีก่อนหลังจากราชบุรีแล้วก็ศิลสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ตัวรุกจากเชียงรายยูไนเต็ด
ในช่วงท้ายของรอบแรกนะครับทั้งคู่จะลงไทยลีกอีกหนึ่งเกม
รองสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเศรษฐศิษย์จะเดินทางไปกัมพูชาวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ส่วนจุลธานครับเดินทางช้าวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่แปดพฤษภาคม
เบื้องต้นโค้ชหลังก็เตรียมใช้ สิบแปด ผู้เล่นที่ไปชุดแรกลงแข่งขันใน สาม เกมแรกอยู่แล้ว
เกมสุดท้ายเจอเวียดนามทีมไทยจะใช้นักเตะก็ถือว่าฟูลทีมตรงนั้นนะครับ